มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่กรกตเปิดให้ลงทะเบียน
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอนอกเขตพื้นที่

ก็เป็นการให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
ปรากฏว่าการลงทะเบียนในวันนี้มีผู้ที่
ต้องการลงทะเบียนเป็นจำนวนมากจนทำให้ระบบล่มเป็นระยะ
ประธานกรกต ได้กำชับคณะกรรมการประจำเขต
และผู้มนวยการเลือกตั้งทั้งสามสิบเขตในกรุงเทพมหานคร
ให้ทำหน้าที่ด้วยความรอบครอบวางตัวเป็นกลางทางการเมือง

การเลือกตั้งสอสอครั้งนี้มีการแข่งขันกันสูง
สังคมออนไลน์จับจ้องการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นจึงต้องทำหน้าที่อย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ
การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีการแข่งขันทางการเมืองสูง
ทุกฝ่ายเฝ้าจับตามองการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งในบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริงบ้าง
เรื่องก็ไม่ได้จริง จึงขอให้ทำงานด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะครับ ขณะที่การลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือก
ตั้งล่วงหน้าทั้งนอกเขตพื้นที่และนอกราชอาณาจักรที่เปิดให้ลงทะเบียน
ให้ลงทะเบียนถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปรากฏว่าวันแรกวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีบางช่วงที่เว็บไซต์ล่มและต้องรอดาวน์โหลดเป็นเวลานาน
หลายคนเกิดปัญหาเด้งออกจากระบบจนเป็นเหตุให้ไม่สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้
คาดว่าน่าจะเป็นเพราะมีผู้ใช้บริการจำนวนมาก
ซึ่งประธานกรกตเชื่อว่าจะมีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามากกว่าสองล้านคน
ซึ่งยอดผู้ลงทะเบียนนอกเขตวันแรกที่ลงสำเร็จนะครับ
มีจำนวนเกือบ เก้าพัน คน ขณะที่นอกราชอาณาจักรนั้น มี ห้าร้อย คนนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยในกรุงลอนดอนแล้วก็กรุงโตเกียว
ส่วนความชัดเจนเกี่ยวกับสถานที่ติดตั้งป้ายหาเสียง
นางสาววิชุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
ระบุว่า วันพรุ่งนี้จะประชุมกับปลัดกทมเพื่อกำหนดจุดปิดป้ายหาเสียงสามสิบเขต
สำหรับสถานที่รับสมัครแบบเขตในกรุงเทพจะใช้อาคารกีฬาเวทสองไทยญี่ปุ่นดินแดง
โดยจะมีการจับสลากสองครั้งสำหรับผู้ที่มาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สี่กุมภาพันธ์
และในครั้งที่สองเป็นการจับหมายเลขผู้สมัครซึ่งคาดว่าจะมีผู้เดินทางมาถึงก่อนเวลาจำนวนมาก
เพราะว่าผู้สมัครทุกคนก็หวังจะได้หมายเลขที่ประชาชนจำได้ง่ายที่สุดนะครับ
ส่วนพักเพื่อไทยนะครับวันนี้มีมติส่งผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตไม่เกินสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
โดยจะเน้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครภาคอีสานและภาคเหนือซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญ
ส่วนผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจะส่งครบทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคน
พร้อมกันนี้ยังได้มอบหมายให้คณะทำงานฝ่ายกฎหมายยื่นหนังสือถึงเลขาธิการกกต.
แจ้งการหาเสียงผ่านอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน ห้า ช่องทาง คือ Facebook YouTube ไลน์ แล้วก็เว็บไซต์ครับ
พรรคประชาธิปัตย์นะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคยืนยันว่าจะได้ข้อสรุปรายชื่อ
ว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักแบบบัญชีรายชื่อภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้
เช่นเดียวกับ รายชื่อบัญชีนายมนตรีของพักประชาธิปัตย์
จะได้ข้อสรุปในวันเดียวกันว่าจะมีหนึ่งรายชื่อหรือว่าสามรายชื่อ
ตามที่กรกตหรือว่ากฎหมายได้กำหนดเอาไว้